เริ่มที่เรื่องแปลกเรื่องแรกนะคะ
เขาบอกว่าชาวบ้านที่บึงสามพันเพชรชบูรณ์
ไปเจอดวงไฟประหลาดสีแดง

เขาบอกเขาตกใจแต่ก็ต้องสู้ค่ะ

มันเป็นแสงแบบนี้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ
ในไลน์นะคะใครที่ออกไปทำไร่ทำนาช่วงกลางคืน
ตีสองตีสามเคยเจอไหมดวงไฟประหลาดแบบนี้นะคะ
คลิปนี้เกิดขึ้นที่บึงสามพันเพชรชบูรณ์
คุณรังสรรทักษิณอายุสามสิบเอ็ดปี
ถ่ายไว้ได้ช่วงตีสองครึ่งของวันศุกร์ที่สิบสามที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เขาบอกช่วงนั้นขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะกลับบ้าน
เส้นนี้มันเป็นเส้นผ่ากลางระหว่างไร่อ้อยกับไร่มันสำปะหลัง
ระหว่างทางค่ะเห็นดวงไฟประหลาดลอยอยู่เหนือไร่อ้อย
ตอนแรกคิดว่าเป็นดวงไฟชาวบ้านที่ส่องสัตว์หากบหาเขียด
แต่พอสังเกตดีถ้าไฟหากบหาเขียดมันต้องเป็นสีเหลือง
เขาคิดในใจแบบนี้หลังจากนั้นเอ๊ะแล้วไฟตรงนี้ทำไมมันเป็นสีแดง
ตัดสินใจจอดรถดูเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้ค่ะ
สักพักเขาบอกว่ามันไม่ได้ลอยอยู่เฉยคุณนักข่าว
มันฟุ๊บวิ่งหนีหายไปเลย เขากลัวมาก

มันเคลื่อนที่แบบนี้เขาบอกว่าช่วงที่เคลื่อนที่นี่แหละ
เริ่มกลัวจนขนหัวลุกเลยรีบกลับบ้านเลยฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ

ว่าไฟส่องส่องอะไรเขาเฉยค่ะแต่มันนั่นดูแล้ว
มันไม่ใช่ไฟที่เขา มาส่องสัตว์ส่องอะไรกัน เลยโทรศัพท์ถ่ายไว้
ก็มีครับเขาก็บอกเขาก็เห็นกันเรื่อย

คุณรังสรรค์เนี่ยนะคะหลังจากที่ได้คลิปคลิปนี้ไป

ชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันฮะ
บอกว่าเคยเจอไฟประหลาดแบบนี้เคยเห็นเหมือนกัน
เขาเชื่อว่าเป็นสิ่งลี้ลับที่วนเวียนอยู่แถวนี้
โดยเฉพาะคืนวันพระจะมีดวงไฟสีแดงแบบนี้นะ
ขนาดใหญ่เลยทีนี้ใหญ่กว่านี้
ลอยไปลอยมาเหนือยอดไม้เหนือไร่อ้อย
เหนือไร่มันสำปะหลังแถวตีนเขาทางโน้น
ชาวบ้านบางคนบอกว่าเคยเห็นลูกไฟประหลาดมากกว่าสองครั้ง
และบางทีไม่ได้เห็นเฉพาะลูกไฟ
เห็นหญิงสาวสวมชุดไทยนั่งเล่นอยู่สาลาตรงทางเข้าหมู่บ้านด้วย
หนักกว่าเดิมอีกฟังเสียงชาวบ้านค่ะ เคยเห็นสองสามครั้งเนี่ย เคยเห็นสองสามครั้งเลยเขาลอยสูงไหมที่เราเห็น ประมาณ สูง
ยอดไม้ได้ไหม เป็นคน โอ้สูงกว่า ชาวบ้านดึกๆเขามาเขาจะเห็นเป็นผู้หญิงผมยาวนั่งอยู่ที่ศาลา บางบางครั้งก็จะเห็นเป็นหมาดำอะไรประเภทเนี้ย ใช่ อืม โอ้เห็นเป็นอย่างนั้นเลย ผู้หญิงที่เขาเห็นเขาสังเกตไหมว่าใส่ชุดอะไรยังไงแบบไหน เป็นชุด ไทย ชุดไทยผ้าไทยผ้าสบาย มีสบงอะไรนะเขาเรียกอะไรผ้า ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ชาวบ้านไปนั่งเล่นแน่นอน ชาวบ้านหลายคนบอกว่าหลังจากที่มีคนเจอดวงไฟประหลาดและหญิงสวมชุดไทย
ก็ไม่กล้าออกจากบ้านช่วงกลางคืนแล้วค่ะ
และอยากให้คนที่มีความเชื่อมีวิชาอาคมมาพิสูจน์
หรือว่ามาทำพิธีไล่ไปหน่อยเพราะชาวบ้านก็กลัวไม่กล้าออกจากบ้าน
กลัวว่าจะเป็นของแล้วถ้าเดินไปชนเดี๋ยวมันจะของจะเข้าตัว

ขณะที่ชาวบ้านส่วนหนึ่งบอกว่าไม่ใช่ไม่เชื่อนะ

เห็นจนชินไงคะ อ่า

ก็รอการตรวจสอบว่าคืออะไรค่ะ